มาแตะเรื่องการเมืองกันสักนิดสักหน่อยละกันค่ะ
วันนี้จะมีการนัดถกทิศทางของพักกัน
แต่ว่าการนัดคุยกันหารือกันวันนี้มันไม่ได้เป็นทางการนะ
ไม่ได้มีใครมานั่งหัวโต๊ะเพราะอย่างที่เราตามข่าวมาตลอด
จะเห็นได้ว่าประชาธิปัตย์เสียงแตก
มีทั้งสนับสนุนพลังประชารัฐกับไม่สนับสนุนพลังประชารัฐ
แล้วก็นายถาวรเสนเนียมก็เคยเชิญประชุมกันมาแล้ว
รอบหนึ่งปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าทีนี้เขาเตรียมความพร้อมเพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้
เมษายนน่าจะมีการประชุมของพัก
เพราะเป็นวันเกิดพักครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปีด้วยนะฮะ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามองพรุ่งนี้เหมือนกัน
เมษาสิบโมงค่ะนายธนทรก็จะไปพบพนักงานสอบสวน
กรณีนี้เนี่ยนะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็เชื่อว่าเหตุการณ์พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะไม่มีความวุ่นวายแต่ก็จะมีสื่อมวลชนจะมีมวลชนเนี่ยไปรอให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็ต้องจับตามองเรื่องของกองเชียร์ของนายธนทรนะ
กำลังใจมา การมีคนมาให้กำลังใจมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว เรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่ได้กังวลนะคะ กรณีที่มีการรณรงค์ล่ารายชื่อเพื่อถอดถอนพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก แล้วมีการย้อนถามกลับมาด้วยนะ บอกว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมาย ครับครับ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงความคิดของคนพวกเดียวเท่านั้น
จะไปห้ามไม่ให้เขาแสดงความคิดเห็นไม่ได้
ก็พูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะเรื่องของการที่มีการลงรายชื่อถอดถอนพบท
บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญนะคะก็พลเอกประวิทย์ก็ได้กล่าวถึงการเดินทาง
รับทราบข้อกล่าวหาของนายธนทรวันพรุ่งนี้สิบโมงเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าจะมีมวลชนนัดหมายไปให้กำลังใจ
แต่ว่าพลเอกประวิทย์ก็เชื่อนะคะว่าจะไม่เกิดความวุ่นวาย
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสั่งให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไร
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าคดีนี้ถือเป็นคดีเก่า
ถ้าเกิดว่าไปสอบสวนแล้วมันไม่มีความผิด
ก็จะปล่อยตัวเป็นการเรียกมารายงานตัวเท่านั้น
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะคดีต่างนานาเนี่ย

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็บอกว่าไม่ได้ล่าช้านะ
คดีนี้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนมาสองชุดแล้ว
และคดีก็ต้องเดินหน้าไปหาหลักฐานไป
และครั้งนี้ก็เรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ส่วนบรรยากาศของพักประชาธิปัตย์ที่ต้องติดตามกันคุณ
คือจริงช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ

ว่าที่สสสงขลาพักประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
มีการส่งข้อความไปในไลน์กรุ๊ปของพัก

มาพูดคุยเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพักในอนาคต

ก็มีการนัดหมายกันที่ทำการพักนะคะ

ร่าวเขาบอกว่าจะคุยกันถึงประมาณเที่ยง
ซึ่งตอนนี้จากการตรวจสอบดู
ปรากฏว่ามีทั้งว่าที่สสมีทั้งอดีตสส
เข้าร่วมหารือประมาณสักเกือบยี่สิบคนเหมือนกันนะ
รวมถึงมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพัก

แต่ก็เท่าที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาเนี่ยนะคะ

ที่สนับสนุนนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรค

เพราะว่าในแต่ละครั้งที่นายถาวรมีการประชุมพูดคุยกัน
ส่วนใหญ่ที่จะมาร่วมประชุมก็อาทิ
นายชุมพลเจือใสนะครับอดีตสสชุมพร
นายอนุชาบุรพชัยศรีนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
นายวิทยาแก้วพระใดนะครับแล้วก็คุณสุภาชัยศรีล่า
รวมถึงคุณชินวรบุญเกียรตินางสาวรังสิมารอดรัศมี

ซึ่งถือว่าเป็นฝ่ายคนสนิทสนมของนายสุเทพเทือกสุบันด้วยนะครับ

ก็คือเรื่องของการที่พักประชาธิปัตย์
น่าจะหนุนพรรคพลังประชารัฐเรื่องนี้
แต่ก็บอกไปนะฮะว่าก็เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพักในการตัดสินใจ
แต่ก็ควรเปิดโอกาสให้ผู้สมัครที่แพ้การเลือกตั้ง
มีสิทธิ์ร่วมกันในการเสนออนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
เขาถึงมีการเชิญประชุมกันหลายครั้งนะ
โดยมีนายถาวรเสนเนียมเป็นตัวตั้งตัวตีในการประชุมกันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่านายถาวรก็บอกนะ บอกว่าอยากผลักดันให้นโยบายต่างๆเนี่ยไป

ถ้าเกิดว่าเราไปประกาศตัวเป็นฝ่ายค้าน
จากจะไม่สามารถช่วยประชาชนได้อย่างเต็มที่แล้ว
ยังไม่มีจุดขายที่จะเอาไปหาเสียงกับประชาชน
โดยเฉพาะกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางการเมือง

แต่ทีนี้มันก็จะมีฝ่ายที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับนายถาวรนัก

อย่างกลุ่มนิวเด็มหมอเอกก็ออกมาบอกว่า
เรื่องของการเป็นฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายค้านอิสระ
ว่าถ้าเกิดว่านโยบายอะไรที่มันสอดคล้องกับพัก

แต่อะไรที่มันไหม้เราก็ไม่ยกมือ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายค้านไปซะทุกเรื่อง

พรุ่งนี้วันเกิดพักประชาธิปัตย์ครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี
จะมีวาระการหาบรือทั้งเรื่องของการเลือกหัวหน้าพัก
และกรรมการบริหารพักชุดใหม่อย่างไร
แล้วก็แนวทางของพักนี่น่าจับตามองนะครับ
เสาร์นี้การเมืองก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับ